ชนเนี่ยไม่ควรขับรถเร็วคันนี้ไม่ได้ขับเร็วนะ

คำถามคือคนขับรถคันนี้เขาเห็นหรือไม่เห็นคะว่าตรงหน้าเขามันคืออะไร
ทีมงานเจาะวินโดมาดูหน้าคุณก๊อฟหน่อยคือความที่หนึ่งตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เลี้ยงน้องหมา
ใช่ผมเห็นภาพนี้แล้วแบบโอ้โหสะเทือนใจ

คือใครที่เป็นธาตุน้องหมาน้องแมวหรืออะไรก็ตามที่เลี้ยงสัตว

แล้วนั่นไอ้เฉาก๊วยเฉาก๊วยเป็นหมาแก่แล้วเป็นหมาป่วยด้วย
มันนั่งอยู่ตรงนั้นคือปกติแล้วฝนตกมันไม่ออกมาจากบ้าน
แต่วันนี้เห็นป่ะฝนไม่ตกก็เลยออกมา มานั่งมานอนอยู่ตรงนั้นนะคะ
ถามเหมือนที่ปุ้ยถามคนขับไม่เห็นเหรอ
นั่นดิ เห็นไหมไม่รู้สิเป็นดิฉันที่ฉันเห็นนะ
หนึ่งคนขับเห็นไหมคุณผู้ชมร่วมร่วมคิดนะคะ
สองตอนชนแล้วเนี่ยตอนทับแล้วเนี่ยขับไปเลย
คำถามที่สองคือเขารู้ไหมว่าเขาทับอะไรบางอย่าง
เพราะมันจะต้องมีจังหวะกระแทก กระเด้งให้เรา รู้สึก ตึ๊กใช่ไหมคะ
เนี่ยเจ้าของคลิปเจ้าของเฉาก๊วยเนี่ย
ท่านต้องเอามาโพสต์แล้วก็ตั้งคำถามสองชุดเนี่ยแหละค่ะ
หนึ่งคุณไม่เห็นจริงเหรอว่าหมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
คุณขับรถคุณไม่ได้มองไปข้างหน้าเหรอ?
สองตอนทับแล้วเนี่ยล้อหน้าทับแล้วล้อหลังไปทับอีกเนี่ย
คุณไม่รู้จริงว่าคุณทับวัตถุบางอย่างไปเลย
แต่ตอนนี้รู้แล้ว รู้แล้ว แล้วสุดท้ายเหมือนดูเหมือนว่า อา อา
เจรจากันไม่ลงตัวต้องเอาคลิปนี้ที่เราเห็นร่วมกันเนี่ยค่ะ
ไปแจ้งความนะ เนี่ยคุณผู้ชมโอ้เป็นเรื่องที่
สยดสยองเนอะเรื่องเศร้าด้วยค่ะ
เฉาก๊วยเนี่ยย้ำอีกรอบนึงมันเป็นหมาแก่แล้วเป็นหมาป่วยอะค่ะ
เออ อะทีนี้เรามีโอกาสคุยกับเจ้าของคลิปนี้นะ
บอกว่ารับไม่ได้เลยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เขาก็ตั้งข้อสังเกตไอ้จังหวะทับล้อหน้าเนี่ย
เออแล้วดูเหมือนว่าจะชะลอตัวด้วยนะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้ล้อหลังก็กลับมาทับอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เอ๊ะทำให้เฉาก๊วยมันตายคาที่คุณไม่รู้จริงเหรอ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเธอเข้ามาโพสต์อัปเดตนะคะ
สำหรับคนที่โพสต์คลิปนี้
บอกว่าตอนนี้ทราบแล้วว่ารถของ คันนี้เป็นของบ้านหลังไหน
ขับมาทับหมาเขามีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้ว
แต่น่าเศร้าเนอะมันไม่มีคำขอโทษใดทั้งสิ้น
แล้วก็อ้างบอกว่าก็หมามานอนขวางถนนเอง
มันไม่ใช่ความผิดของรถที่วิ่งมา
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับคำพูดชุดนี้ค่ะ?
คือถ้ามองในแง่นั้นมันก็มันก็คิดได้ว่าถนนมันเป็นทางของรถ

คือถ้าเกิดว่าเห็นแล้วเออก็ยังไงล่ะมันก็ไม่ควรเหยียบไปหรือเปล่า ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกไปอะเจ้าของคลิปเอาคลิปนี้ไปแจ้งความแล้วเพราะว่าคุยกันไม่ลงตัวไง อันนี้มันเป็นถนนในทางหมู่บ้าน
ใช่ไหม คือเอาง่ายนะเราไปเห็นหมานะเราขับไปบนถนนใหญ่อะถนนหลักอะเราเห็นหมาอยู่ข้างทางหรือนอนอยู่กลางถนนนะ ใช่ใช่
ดิฉันยังหลบเลยนะ หรือบีบแต่ก็ได้ให้มันไปเนอะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือไม่เห็นเนาะให้ตำรวจเขาจัด